นะคุณโชว์ไหม?
อยากไปสอน แต่ว่า ไม่เต้นแบบไม่มี pattern ได้ไหมอยากไป สอนบ้าง
สอนแบบเต้นแบบไม่มีแพทเทิร์นออกมาจากใจ

ใช่นะคะเอามาดูเรื่องของนักกีฬากันบ้าง
ตอนนี้นักกีฬาไทยนะคะเตรียมตัวกันแล้ว
สำหรับไปแข่งขันโอลิมปิกใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นคืออแมนดาคาร์
แต่ว่าก่อนที่จะไปขอเมื่อบานก่อนจักหน่อย
เติมกำลังใจก่อนไปแข่งไปเบิงภาพจ้า
นี่เขาเมื่อบ้านไปแซ่บอีหลีอะไร

แซ่บอีหลีอะไรอันยัง อันยัง
เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะขวัญใจชาวไทยเลย
ไม่ใช่เฉพาะชาวอุดรธานีนะคะ
เดินทางกลับมาบ้านครั้งนี้มากับเพื่อนสามคน
ญาติได้นำมะม่วงน้ำปลาหวานเสิร์ฟให้ถึงที่เลยค่ะ
เมาส์ไปกินมะม่วง น้ำปลาหวาน ไป นะคะมื้อแลงเพิ่นสิ ผูกแขนให้ ดีใจ
บรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายเป็นกันเองสนุกสนาน
แมนดาคาบอกว่ากลับมาบ้านเกิด สองสาม วัน
อยากจะพักผ่อนแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับญาติ
ก่อนที่จะไปแข่งขันโอลิมปิก สิบเก้า สิงหาคมนี้แล้วนะคะ
แล้วก็จะกลับเมืองไทยหลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นด้วยอีกสักหนึ่งครั้ง
แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาไม่นานนะคะได้กลับบ้านเกิดสองสามวันเอง
แต่ว่าบอกว่าสนุกสุขใจค่ะ
หากมีเวลาจะชวนเพื่อนต่างชาติไปชมนาข้าว
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบชาวอีสานเพราะว่าเพื่อนเขามาด้วยสองสามคนนะคะ
นอกจากนี้อแมนดาคายยังขอกำลังใจจากทุกคนด้วย
ให้ร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจนะคะ

ไม่ใช่เฉพาะอแมนดาคาคนเดียวหลายคนนะคะ
รวมทั้งอีกหนึ่งคนจากจักรยาน
ก็คือจุธาทิพย์มณีพันธ์ได้ตัวสองคนนะคะ
สำหรับไปแข่งขันโอลิมปิกเฉพาะจักรยานไทยค่ะ